พี่อ้ำพัชราภานะคะก็คิดกิจกรรมเก๋
นะคะฉลองวันเกิดทำอะไรดีนะ

เหมือนออฟฟิศเราเลยเนี่ยปีใหม่จากกีฬาสี

ปีนี้แม่อ้ำก็เลยผุดไอเดียจัดกีฬาสี

เอามาประชันเชียร์ลีดเดอร์กันสุดฤทธิ์เลย
ดูแค่ภาพตอนซ้อมดูสิ โอ้โห

ให้ดูว่ารักขนาดไหนนะคะ

เพราะว่าเงินรางวัลของกีฬาสี
ได้จากเจ้าของวันเกิดจะจ่ายให้เลย

คือตอนแรกเขาก็รู้สึกว่าทำเพื่อเรามีความสุขเพื่อเรา
หลังแข่งขันกันเองแต่แบบสนุกของรางวัล
ก็เป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทรางวัลที่หนึ่ง
สำหรับที่หนึ่งนะคะที่สองก็ได้เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะหมดเลย

พี่อ้ำขาดคนยกถังน้ำกระติกน้ำแข็งอะไรในงานบอกได้นะคะ